คือด้วยความที่เรื่องนี้คือถ่ายมาก็ค่อนข้างนานค่ะ

นอกจากจะเป็นแบบเรื่องเอ่อความรักอะไรต่างๆ จะมีเรื่องเรื่องศิลปะวัฒนธรรม มีเรื่องเกี่ยวกับดนตรีการเป่าปี่ หรือว่าวัฒนธรรมการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องที่พลิกค่ะ คือเรื่องเนี้ยเบลเล่น เหมือนพัฒนาการตัวละครเยอะมากอะค่ะ
จากที่เหมือนตอนแรกก็ เป็นแบบใสๆโดนทำร้ายจนสุดท้ายก็คือแบบฆ่าตัวตายแล้วก็รอคอยวันจะแก้แค้น
เหมือนเล่นละครหลายเรื่องในเรื่องเดียวค่ะ ก็ก็ดีค่ะ อยากให้ทุกคนได้ได้ดูกัน
ใน part ที่เราไลฟ์กลัวคนจะเกลียดไหมคะ กลัวจะมีแบบโอ้โหทำไมไลฟ์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้กลัวค่ะ แต่ว่ากลัวคนจะแบบว่าหงุดหงิดมากกว่าว่าโอ๊ยทำไมแบบอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็แค้นเดี๋ยว
ซีนหนึ่งนี่จะแบบเปลี่ยนอารมณ์เยอะมากค่ะ ก็เล่นยากค่ะ ยังไง อะฝากหน่อยซีนนี้
วันนี้วันฮาโลวีนพอดีก็อย่าลืมดูละครปีแก้วนางหงส์ได้นะคะ
ก็ไปทำงานด้วยค่ะ แล้วก็อยู่เที่ยวต่อด้วยนิดนึงค่ะ

แบบว่า relax นิดนึงค่ะแต่การทำงานเนี่ยก็เหมือนไปเที่ยวในตัวด้วยแหละก็คือเที่ยวแบบทำงาน ค่ะ อืมมี ออนเซ็นด้วยคนบอกว่าโอ้แซวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็น
ก็เลยค่อนข้างสะดวกค่ะ

อย่าเลยมันจะแบบว่าไม่งามหรือเปล่า

ตัวเองหรือว่าอาจจะมีคนเบรกไว้อะไรอย่างนี้ไหมคะ เบรกตัวเองค่ะ
คือไม่ได้มีกองเซ็นเซอร์ว่าเอ้ยเบลแค่นี้พออะไร ไม่มีค่ะเพราะแบบว่า
คือเบลก็อยากจะลงให้เห็นแค่บรรยากาศอะไรเฉยๆแต่ไม่ได้แบบว่ากะจะอยากให้เห็นอะไร
พี่เวียร์เขาเห็นแล้วเขาว่าไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้บอกใครเลยลงเลย ไม่บอกผู้จัดการด้วยกลัวโดน
เออ แล้วพี่เวียร์เขาเห็นเขาว่าไหม

จริงเหรอเขาค่อนข้างที่จะห่วงเราเหมือนกันนะ เออแต่
ว่าคือเหมือนภาพนั้นก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เห็นอะไร
แต่ว่าโดยปกติภาพของเราเขาก็จะเข้ามาแซวแต่ภาพนี้ดูแบบเออ

หรือว่า ตึง หรือเปล่าหรือ ว่างอนหรือเปล่า อะไรหาย ไปยังไง หายไป เออ
ไม่นะคะไม่ได้พูดถึงค่ะอาจจะงานยุ่งอาจจะไม่เห็นค่ะ
แต่จริงๆเราก็ค่อนข้างระวังในการลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเบล เรา

คือถึงว่าจะแบบทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามดูไม่ให้ไม่ให้มันแบบเกินงาม
เรื่องแบบความโป๊อะไรอย่างเงี้ยคือซีเรียสมาก
คือซีเรียสที่ตัวเราหรือว่าซีเรียสที่คนรอบข้าง
ก็ตัวเราเองด้วยค่ะแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่ก็จะแบบว่าเป็นห่วงในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก

ว่าอันนี้มันจะแบบมากเกินไปหรือเปล่า

คือก็อยากเป็นแรงบันดาลใจ

แน่นอนนะตอนนี้ ใช่ค่ะ มีติดต่อมาบ้างไหมครับแบบว่าแบบว่า summer ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแนวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย เออ

ค่ะ แต่แต่เคยมีติดต่อมาไหมอะ

เบลไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือเบลไม่ถนัดค่ะ
คือถ้าเป็นแบบชุดว่ายน้ำจ๋าเลยก็คงจะคือทำไม่เป็นอะ

ก็ใส่บ้างค่ะแต่ว่าก็จะใช่ก็จะไม่ได้ถ่ายลงขนาดนั้นหรือว่าคือ
ถ้าเห็นเบลอเบลอไกลๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจะโอเค อาย เออเห็นว่าปลายปี
เดี๋ยวมี plan ไปเที่ยวด้วย กับพี่เวียร์ปะคะมีไหม อันนี้ก็ยังดูดูเวลา
อยู่ค่ะ แต่ก็กรงกรรมใกล้ปิดกล้องแล้วจะยัง
ก็อาจจะมีทริปอื่นๆอีก เขามีชวนไหมคะเพราะว่าเหมือนเขาก็พูดออกสื่อว่าเออแบบช่วงปลายปีถ้าว่างก็จะไปเดี๋ยวไปด้วยกันเขามีมาชวนเราหรือยัง ก็ชวนชวนอยู่ค่ะกำลังดูดูอยู่ว่าเวลาจะว่างตรงกันไหม
อืมอย่าง ถ้าไปนี่ต้องไปรวมเป็นแพ็คแก๊งเพื่อนด้วยไหมคะหรือว่าไปกันสองคน ค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้กำหนดหรืออะไรขนาดนั้นค่ะยังไม่รู้วันด้วย
แต่ส่วนตัวเราเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมมันจะมีทริป

ดูแบบว่าคิวคิวไม่ได้กัน สักทีเออ คิวอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็น่าจะเกิดขึ้นนะคะ

ถ้าอเมริกานี่น่าจะยากค่ะ อาจจะหาวันที่ว่างติดติดๆกันไม่ค่อยได้ อืม โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ